ขาสาวคนไหนที่แบบกังวลว่าเอ๊ะถ้าท้องแล้วพอคลอดแล้วฉันจะเพละหรือเปล่า

คุณฉันจะเปลี่ยนไปสามีจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่
คุณผู้ชมขยี้ตาแล้วดูข่าวนี้กันดีเลยนะคะ
แรงบันดาลใจมีมาฝากคุณผู้ชมทุกวันค่ะ

เทยาโรเจอร์บอกเลยว่าก่อนท้องก็สวยท้องจนคลอดแล้วก็ยังสวยแซ่บอยู่ค่ะ
นี่แหละค่ะเผยโมเมนต์สุดน่ารักกับลูกสาวน้องมิลานะคะ
วัยเกือบสามเดือนแล้วน้องเกิดเมื่อห้ากุมภานะคะ
คุณเทย่าบอกว่าคุยกันเรื่องความฝันความหวังแล้วก็อาหารสุดโปรด
ก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะเวลาว่างคุยกับลูกนี้นะคะ
ไม่รู้ลูกเข้าใจหรือเปล่าแต่ก็ชอบคุยกับลูก
คุณแม่บอกเลยนะคะว่าลูกสาวเนี่ยคุยเก่งมาก

นอกจากโมเมนต์สุดอบอุ่นที่แฟนพากันเอ็นดูเอ็นดูแล้วนะคะก็
น้องมิล่าเนี่ยนะก็ขโมยซีนด้วยดอกลีลาวดีสุดเก๋เลย

ขาวขโมยซีนสุดก็น่าจะเป็นคุณแม่ขโมยซีนคุณลูกอีกทีหนึ่งนะคะชุดที่คุณแม่ใส่เลี้ยง
ยังขุนเป๊ะขนาดนี้คุณขากาดอกจันไว้ว่านี่คนเพิ่งคลอดลูกนะคะไปส่องภาพข้อ

แม่เป๊ะทั้งบ้านค่ะ
คุณศรีลิต้าเจนเซ่นนรงเดชนี่นามสกุลต่อท้ายนะคะ
รายนิ้วดิฉันยกนิ้วให้เลยค่ะ
ยกไปเลยนะคะเพราะว่าเธอเวริปังทุกแคมเปญจริงค่ะ
วดความน่ารักขยันอัปเดตพัฒนาการของลูกชาย
น้องกวินนะคะวัยหนึ่งเดือนนิด
นี่คุณผู้ชมให้ดูหุ่นคุณศรีริต้า
เขาคลอดลูกวันไหนรู้ไหมยี่สิบเอ็ดมีนาคม
จำได้ว่าคุณศรีริต้าสวยตั้งแต่วัน
มีนาคม ทึ่งเลยคุณผู้ชม ตั้งแต่ก่อนคลอดนั้นก็สวย
ถามออกนะคะว่าเดินออกมาข้างนอกเนี่ยรู้ไหมว่าเธอคลอดลูกมา
หุ่นดีจริงคุณผู้ชมดูเรียวขานะคะ
ว่าไปแล้วขนาดเธอท้องนะคะตอนเธอตั้งท้องอยู่
เธอก็สวยสวยเป๊ะแบบบอดี้คนท้องนะจ๊ะ
ยิ่งเวลาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับพี่กรนรงเดช

น้องกวินเนี่ยพี่อยากจะมีลูกแล้วว่าจองไว้เลยนะ
แต่ไม่ไหวนะพี่ยังไม่มดลูกเลยอันนี้พี่แซวตัวเองนะ
ก็เป็นภาพที่อบอุ่นทั้งครอบครัวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ปิดท้ายกันที่คุณแม่ป้ายแดงคุณลีนาตาลีนะคะ
เพิ่งให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อยน้องนาตาชา
ไปเมื่อวันที่หกเมษาที่ผ่านมา
ลีเองเนี่ยก็ได้โพสต์อัปเดตพัฒนาการของลูกน้อยแบบรายวันเลย
วดความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกสาว
ที่มีแววสวยแต่เด็กตากลมมากเป็นเด็กที่ตาสวยมาก
หันไปมองคนอุ้มถึงบางอ้อค่ะได้แม่มาเต็ม
ดูความสดใสของน้องกับเครื่องหน้าสุดเป๊ะของคุณแม่สิคะ
โนเมคอัพยังรอดนี่ขนาดเพิ่งคลอดนะคะ
แต่ความสวยความละมุนของเธอคือสตาร์ฟไว้เลยค่ะ
นิดนึงขอดูรูปครอบครัวหน่อยนี่
คือไม่รู้ว่าลูกเนี่ยจะเหมือนพี่ฟุ๊กดีหรือจะเหมือนพี่ลีดี
แต่ได้ใครไปก็คือดีหมดเลยเพราะหน้าตาดีกันทั้งบ้านเนาะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามครอบครัวด้วยนะคะ